มาดูที่เรื่องของการประชุมคอรมอลกันก่อนนะครับ
วันนี้ก็มีการหามรือกันเรื่องของความชัดเจน
ในการปลดล็อกพักการเมืองครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันนะครับ
ไม่จำเป็นต้องให้องค์กรต่างประเทศมาร่วมสังเกตการณ์
ในการเลือกตั้งในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะประเด็นปลดล็อกการเมืองนะคะ
ก็เป็นประเด็นที่ทั้งฝ่ายการเมืองแล้วก็สื่อมวลชนกำลังรอติดตามอยู่นะคะว่า
จะมีความชัดเจนมาจากคอสชและรัฐบาลเมื่อไหร่นะคะ
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
แต่ก็เดินขึ้นตึกบัญชาการไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็ถือเป็นการประชุมนัดแรกของผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดใหม่ค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะมีการประชุมคอรมอนะคะ

ก็เดินเข้ามาแล้วก็สื่อมวลชนได้พยายามที่จะสอบถาม
ว่าการประชุมวันนี้นะคะจะมีการปลดล็อกพรรคการเมืองหรือไม่ค่ะ
เพื่อให้พักการเมืองได้หาเสียง
นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขึ้นลอยค่ะ

พร้อมกับเปิดประตูนะคะว่า

นอกจากนี้ค่ะสื่อมวลชนก็ยังได้มีการสอบถามนายกรัฐมนตรีนะคะ
ถึงกรณีที่มีการนำปฏิทินของนางสาวยิ่งลักษณ์และก็นายทักษิณนะคะ

นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีการพูดถึงค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกมากล่าวถึงกระแส
เรียกร้องให้มีองค์กรจากต่างประเทศมาสังเกตการการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ซึ่งนายดอนบอกว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยค่ะ
เพราะเป็นเรื่องที่ประเทศไทยสามารถจัดการเองได้
และไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงต่างชาติไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
จะเอาเข้ามาในบ้านเราแต่อะไรที่ไม่ไม่จำเป็นไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่จำเป็น
ก็ไม่ต้อง ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ในวันนี้นะคะก็มีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยค่ะ
นำคณะผู้บริหารแล้วก็ศิลปินดารา

ซึ่งปีนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่สวนลุมพินีค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวเชิญชวนให้ประชาชนไปเที่ยวงานกาชาดในปีนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าปีนี้มีความพิเศษค่ะไม่มีการเก็บค่าบัตรผ่านประตู
แต่จะมีกล่องรับบริจาคเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือสภากาชาติไทยค่ะ
ขณะที่วาระสำคัญที่น่าจับตาในการประชุมครม.วันนี้นะคะ
ที่เช่นมีการพิจารณาให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟมนะคะโอนกิจการให้กรุงเทพมหานคร
รวมถึงวันนี้ค่ะจะมีการส่งสรุปหลักการในการบริหารจัดการตลาดนัดจตุจักรให้กับกรุงเทพมหานครรับผิดชอบค่ะ
รวมถึงจะมีการพิจารณายกเว้นค่าธรรมเนียม
ตรวจลงตราในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด ประเทศและกลุ่มไต้หวันเป็นเวลา หกสิบ วัน
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งจะมีผลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ออกมาให้ความชัดเจนนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นจะปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกทางการเมืองค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับก็เป็นประเด็นที่แน่นอนนะฮะทุกฝ่ายก็รอในการจับตามองว่าจะปลดล็อกเมื่อไหร่
ได้สามารถเดินหน้าทำกิจกรรมได้เต็มที่ให้มันทัน
แมพที่บอกว่ากุมภาพันธ์จะเลือกตั้งแต่ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ